คุณผู้ชมค่ะในยุคของโควิด สิบเก้า แบบนี้หลายๆคนเดือดร้อนนะคะ
คนในวงการลูกทุ่งเองก็เดือดร้อนไม่แพ้กันค่ะ
ทางด้านนายกสมาคมนักร้องลูกทุ่งแห่งประเทศไทย
ทศพลหิมพานก็เลยจัดพิธีไหว้ครู
ณวัดใหม่พดุงเขตจังหวัดนนทบุรีนะคะ
พร้อมกับมอบเงินให้กับนักร้องลูกทุ่งที่ตกยากคนละห้าร้อยบาท
โดยมีสมาชิกมารวมกันกว่าสามร้อยคน
อกจากนี้ก็ยังมอบถุงยางชีพข้าวสารอาหารแห้งให้กับชาวบ้านอีกห้าร้อยคน
ซึ่งก็มีคนลุกทุ่งอย่างสลักจิตดวงจันทร์
มามอบเงินให้กับสมาคมอีกสองหมื่นบาท
โดยทศพลเผยว่าดีใจที่ได้ช่วยเหลือคนดนตรี
ซึ่งก็ยังรอลุ้นอยู่ว่าสถานบันเทิงงานโชว์งานรื่นเริงต่าง

วอนหน่วยงานรัฐเห็นใจ
เพราะใช่ว่านักร้องลูกทุ่งจะรวยทุกคนค่ะ
เราลุ้นตั้งแต่ก่อนจะหมดมิถุนาแล้ว
เห็นว่าต่อไปอีกเดือนก็เข้าพรรษาพอดี

เหมือนก็โดนโควิดเหมือนกันฮะพักผ่อนอยู่แล้ว

ถึงสิ้นปีจะมีงานอีกหรือเปล่า
เพราะว่าเจ้าภาพก็จะมีเงินมีทองมาจ้างเราหรือเปล่า
เพราะว่าทุกคนโดนวิกฤตตรงนี้กันหมดเลย
อยากจะให้มีมาตรการช่วยเหลือศิลปินที่มีความเดือดร้อน
ก็เป็นกำลังใจให้นะคะและเชื่อว่าน่าจะมีมาตรการ
จะออกมาช่วยเหลือศิลปินลูกทุ่งที่เดือดร้อนด้วย